ส่วนเรื่องนี้นะครับผัวจับได้ว่าเมียไปคุยกับผู้ชายคนอื่น
โมโหทนไม่ไหวเลยเอากันไกลไปตอนแรกบอกจะขู่แค่นั้นที่ไหนได้ครับ
มันพลาดแทงเข้าไปฮะเมียเลือดอาบเลยครับ
ฟังพี่ก่อน เราเราโดนอะไร กรรไกรใช่ไหม มีรอยช้ำตรงนี้เลย เราเราโดนอะไรโดนกรรไกร โดนกรรไกรแทงใช่ไหมใช่ ไม่ไม่เห็นกรรไกรทิ้งไว้ไหนใช่ไหม ไม่เห็นใช่ไหม
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ที่โอ้โหเมื่อกี้คือ
ภรรยาเลือดอาบเลยครับตำรวจสพเมืองพัทยาเนี่ยนะครับ
รับแจ้งเหตุมีคนถูกแทงวิ่งมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
นี่คือหน้าหอพักแห่งหนึ่งกลางซอยหกนะครับ
สำนักงานกรมที่ดินที่หนองปลือบางละมุงชนบุรี
ไปตรวจสอบพบนางสาวมณีขวัญอุติเธออายุสามสิบเจ็ดปีครับ
เป็นคนสมุทรประการถูกแทงที่หลังใบหูข้างขวา
แผลกว้างเหมือนกันนะสามเซนติเมตรเลือดอาบสิครับ
โอ้โหกู้ภัยประถมพยาบาลแล้วรีบนำส่งโรงพยาบาลบางละมุง
ผู้ก่อเหตุคือสามีชื่อนายธีรพงศ์ชมนาวังอายุ๓๘
เป็นคนชัยภูมิฮะยืนรอมอบตัวกับตำรวจ
แล้วก็มีกันไกลด้วยหนึ่งเล่มนะครับที่ใช้ก่อเหตุ
สอบถามนางสาวมณีขวัญเล่าบอกว่าเธอเนี่ยทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่อพาร์ทเมนต์นี้
คบหากับธีรพงศ์มาได้สิบปีแล้วนะสิบปีแล้วนะ
สาเหตุที่เธอถูกแทงเนี่ยเกิดจากถูกสามีจับได้ว่าแอบคุยโทรศัพท์กับผู้ชายคนอื่น
พอถูกนะฮะแทงก็พยายามส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
สามีก็พยายามปิดประตูห้องไม่ให้ออกไปไหน
กระทั่งมีชาวบ้านเข้ามาช่วยแล้วแจ้งตำรวจครับ
ธีรพงศ์ให้การว่าเคยถูกเมียนอกใจแอบไปมีใจให้กับชายอื่นจับได้มาแล้ว สองถึงสาม ครั้ง นะครับ
แต่รักไงรักก็ยกโทษรักก็ให้อภัย
แต่วันนี้เห็นเมียยังคุยโทรศัพท์กับผู้ชายคนเดิมอีก
ก็เลยคว้ากันไกลมาจะขู่แต่พลาดครับ
ไม่ไปแทงน้องเขาทำไมอะ ถามเขาเลยถามเขาหน่อยไปถามเขาหน่อย ไม่พี่พี่มีอะไรพี่คุยคุยคุยได้ไม่เป็นไร อืม ไม่คุยหรอกเดี๋ยวผู้หญิงเขาเสียหาย ไม่คุยกับเขาเลย
เห็นว่าเขาเขาคุยกับแอบคุยกับ
ผู้ชายเหรอ นั่นแหละ อ่า ไม่ได้แอบคุยหรอกพี่
โกรธเลยใช่ไหม โกรธดิแต่ผมให้อภัยเขาไปแล้วนะ ขอ

จับได้แล้วรอบหนึ่ง กี่รอบ สองสามรอบแล้ว

เขาคุยโทรศัพท์กับผู้ชายค่ะ

ตำรวจคุมตัวธีรพงศ์ไปสอบสวนนะครับ

แล้วตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ

มณีขวัญเนี่ยแจ้งความดำเนินคดีกับสามีแล้วนะครับ
แล้วให้ข้อมูลบอกว่าเธอมีลูกชายกับธีรพงศ์หนึ่งคน
เจ็ดขวบที่ผ่านมาธีรพงศ์ชอบทุบตีเธอนะครับ
และช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาก็ถูกซ้อมจนตาเขียว
ต้องหนีไปอยู่กับพ่อกับแม่ที่กรุงเทพมหานคร
กลับมาก็ถูกสามีแทงที่แขนก็เลยแยกกันอยู่ได้เดือนนึงแล้ว
และพยายามขอเลิกเพราะทนไม่ไหวแล้วจริง
วันเกิดเหตุวันเกิดเหตุสามีแอบเข้ามาในหอพักมาล็อกคอเธอ
เอากันไกลแทงที่หลังใบหูเย็บสามเข็มจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ